มาดูเหตุนี้เป็นเหตุระทึกเหตุฆ่ากันตาย
เพราะรอปภไม่พอใจลูกบ้านคนหนึ่ง

ปรีเข้ามาหาผู้ชายคนนี้ลูกบ้านคนนี้
ล้มอยู่กลางถนนแล้วก็เสียชีวิตเลย
นะฮะนี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพได้ดูสิ
จ้วงแทงเข้าไปหลายครั้งเลยนะฮะ
ซึ่งมีผู้เห็นเหตุการณ์จำนวนมากแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นเนี่ย

ขณะที่รอปภก็ชักมีดออกเดินห่างออกไป
ปามีดทิ้งลงไปที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
แล้วก็เดินกลับไปที่รถกระบะของเขาขับรถหลบหนีไปนะฮะ
เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรวัดสาขลา
ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ชาวบ้านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
คนแทงก็คือนายอัศวินแก้วภัยทูลอายุสี่สิบแปดปี
ถูกแทงเข้าไปหลายครั้งนะคุณนะ มีแผลที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผล
หน้าท้องสองแผลสีข้างอีกสามแผลรวมทั้งสิ้นหกแผล
เสียชีวิตจมกองเลือดในที่เกิดเหตุเลยล่ะครับ นางสาววันวิสาสุดบุญกัน
อายุสามสิบเก้าปีแม่ค้าขายลูกชิ้นที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คือนายอัศวินผู้ตายได้จอดรถจักรยานยนต์ไว้หน้าตึก แล้วก็ลงมาซื้อลูกชิ้น
แต่ว่าถูกรอปภคนดังกล่าว เดินออกมาท่าทางปรีตรงไปที่ผู้ตาย
เอามีดมาด้วยฮะกระหน่ำแทงผู้ตายอย่างที่เห็นแล้วครับ ตัวแม่ค้าลูกชิ้นเองบอกว่าตกใจมาก
หลังก่อเหตุรอปภยังตะโกนบอกให้เธอขยับรถขายลูกชิ้นหน่อย
เพราะรถขายลูกชิ้นจอดขวางหน้ารถกระบะของรอปภเขา และรอปภก็รีบขึ้นรถ
ขับรถหลบหนีไปนะฮะเอาฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในอาการตกอกตกใจอยู่นะฮะ
ตกใจค่ะตกใจแล้วก็สงสารคนเสียชีวิตมากเลยอะค่ะ เอาไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะ
ป้องเราก็ช่วยได้แต่ตะโกนเนาะมีแต่ผู้หญิงไม่เคยเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามอะค่ะ
ไอ้ตอนนั้นที่ที่หลังก่อเหตุเขามาเอารถรถยนต์เขาออกคือรถกระบะ แล้วเขาก็บอกให้หนูอะ
เอารถออกเอารถออกเลยอุ่นเอารถออกอย่างเงี้ยเราก็รีบตกใจกันนะเนอ
กลัวแกด้วยอะอารมณ์ตอนนั้นก็คือไม่รู้ว่าเขายังไงอยู่อะนะคะ
ก็เลยรีบเอาออกให้เขา ใช่ก็รู้จักค่ะ คือเรารู้จักทั้งทั้งทั้งผู้ก่อเหตุ
ก็เพื่อนบ้านกัน เออนะครับขณะที่ญาติของผู้ตายนะฮะ
นางสาวสิริวิมลไพรสินนะครับเปิดเผยบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากกรณีที่
นายสมบัติสมไทยซึ่งเป็นรอปภคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
คิดว่าผู้ตายเป็นคนไปขูดสีรถกระบะของรอปภ.
จนเป็นรอยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนก่อนนะฮะ
แต่ผู้ตายเขายืนยันว่าไม่ได้ทำแต่ก็มีปากเสียงกันมาตลอด
รอปภคนนี้ติดใจสงสัยมาโดยตลอดนะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ผู้ตายกลับมาจากทำงานแวะซื้อกับข้าวซื้อลูกชิ้น
จะมาให้ลูกแล้วก็เดินผ่านหน้าป้อมยามพอดิบพอดีเลย
ก็เลยถูกรอปภคนนี้วิ่งปรีเข้ามาโอ้โหแทงจนเสียชีวิตนะฮะ
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
คืบหน้าเรื่องนี้นะครับนายธนัทลูกชายของรอปภผู้ก่อเหตุ
ได้พาตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพ่อนะฮะคือนายสมบัติเนี่ยนะครับ
เข้ามอบตัวที่สพพระสมุทรเจดีแล้ว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายธนัดได้เดินทางมาที่สพพระสมุทรเจดี
เพื่อเข้าเยี่ยมผู้เป็นพ่อด้วยนะครับนี่ผู้เป็นพ่อคนก่อเหตุเนี่ย
ก็อยู่ในห้องขังแล้วนะฮะแล้วก็ตัวลูกชายผู้ก่อเหตุให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
คือเย็นเมื่อวานนี้นะครับตัวเขาเองได้รับแจ้งจากแม่นะครับ
โทรมาบอกว่าพ่อไปแทงคนอื่นตายและพ่อก็หนีไป
ตัวลูกชายจึงได้เร่งเดินทางมาจากบ้านของแฟนสาวย่านตลาดพลู
เพื่อที่จะเดินทางมาสพพระสมุทรเจดี หลังจากออกจากบ้านแฟนสาวได้ไม่นาน
ก็ได้รับโทรศัพท์จากแฟนสาวว่าพ่อมาหาเขาที่บ้าน
ทีนี้เขาก็เลยรีบขับรถวกกลับมาที่บ้านเลยนะฮะเพื่อมาหาพ่อ
แล้วก็มีการคุยเกลี้ยกล่อมให้พ่อเนี่ยเข้ามอบตัวนะครับ ลูกชายก็ถามพ่อ
บอกพ่อไปทำเขาทำไมพ่อให้เหตุผลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มีปากเสียงทะเลาะกับผู้ตายมาโดยตลอดเนื่องจากสงสัยผู้ตายว่ามาขโมยทรัพย์สินไป
แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา รถของพ่อมีรอยถูกทุบ
มีรอยถูกขูดถูกขีดจนสีมันลอกมันถลอกไปหมดเลยซึ่งพ่อเนี่ยรักรถคันนี้มาก
และพ่อก็บอกว่าถูกกลั่นแกล้งลักษณะนี้มาหลายครั้งเคยได้พูดคุยเจรจากับผู้ตายแล้ว
ว่าหากมีปัญหาอะไรให้มาทำกับตัวเขาอย่าไปลงกับของ
อย่ามาทำลายของอย่ามาขูดขีดรถแบบนี้ ตัวลูกชายนะฮะ
เมื่อได้ฟังพ่อผู้ก่อเหตุเล่าก็คาดว่าที่พ่อลงมือทำแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะความเหลืออดกับการกระทำของผู้ตายนะฮะ
อะเรื่องนี้เป็นคดีแล้วนะครับพันตำรวจเอกทศพลทองใบ
ภูมิกับการสพพระสมุทรเจดีเปิดเผยบอกคดีนี้เนี่ย
เป็นเหตุทะเลาะวิวาสระหว่างรอปภผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต
พนักงานสอบสวนได้แจ้งสองข้อกล่าวหาแก่ผู้ก่อเหตุก็คือหนึ่ง
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็สองพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ ขณะที่ทางด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับซึ่งภรรยาก็คือนางสาววารุณีนะฮะ
บอกว่าวันนี้ได้เดินทางมาเพื่อทำใบรับศพ แล้วก็ดีใจที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เข้ามอบตัวและอยากให้รับความผิดสูงสุดนะฮะ
ซึ่งภรรยาผู้ตายยังบอกอีกว่าจะดูแลลูกให้เป็นอย่างดี
ส่วนทางด้านคดีความยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
โดยจะไม่มีการยอมความหรืออโหสิกรรมให้นะฮะไม่ว่ามูลเหตุจะเกิดจากอะไรก็ตาม
เพราะคิดว่าเรื่องพวกนี้มันสามารถพูดคุย
แก้ไขหาทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องทำให้ถึงแก่ชีวิตแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องมาฆ่าแกล้งกันแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับแล้วก็มีการมอบตัวเมื่อคืนนี้
ตำรวจก็พยายามที่จะคลี่คลายคดีให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ